กันบ้างนะคะสำหรับโตโน่ภาคินค่ะก่อนหน้านี้เนี่ยโครงการของเขาหนึ่งคนไหว้หลายคนช่วยอาจจะต้องหยุดชะงักกันไปสำหรับในเรื่องของการช่วยเหลือท้องทะเลแต่ว่าความรักสิ่งแวดล้อมแล้วก็ความรักเพื่อนๆในสังคมนี้นะคะโตโน่ยังไม่หยุดนั่นเองค่ะกับโครงการล่าสุดนะคะเห็นบอกว่ากำลังจะมีการซื้อสั่งทำเครื่องฆ่าเชื้อโรคหน้ากากอนามัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะซึ่งข้อดีของมันเนี่ยเห็นบอกว่าจะทำให้นำหน้ากากอนามัยที่ใช้ไปแล้วกลับ
แต่ว่าก็ไม่เกิน แปด ครั้งนะคะ โตโน่บอกว่าสั่งทำไปทั้งหมด สิบ เครื่องค่ะ ด้วยทุนของตัวเองเลย ยังบอกต่อใต้คอมเมนต์ด้วยนะคะ ว่าเครื่องนี้จะช่วยลดจำนวนขยะหน้ากากอนามัยได้ระดับหนึ่งด้วยค่ะ ซึ่งหากทางโรงพยาบาลไหนต้องการนะคะ ติดต่อมาได้ที่เจ้าตัวโดยตรงเลยค่ะ โตโน่บอกยินดีช่วยได้หมดเลยนะคะ ไปต่อกันที่นักร้องขวัญใจชาวนุชกันหน่อยค่ะ เป๊กผลิตโชคค่ะ แหมใจป้ำใจป๋าจ
ให้แล้วก็คนรับเลยนะคะส่วนอีกหนึ่งหนุ่มค่ะคุณพ่อลูกดกพี่เปิ้ลนาคอน
ทำธุรกิจร้านอาหารเห็นคนตกงานแบบนี้โอ้โหเข้าใจหัวอก
คนไม่มีจะกินพี่เปิ้ลประกาศเปิดรับพนักงานแคทเชียร์สิบตำแหน่งค่ะ
วุฒินะปริญญาตรีหรือว่าปวสก็ได้ถ้าเกิดว่าคุณมีประสบการณ์
เปิ้ลบอกว่าพิจารณาเป็นพิเศษเลยค่ะถือว่าเป็นการเพิ่มงานเพิ่มเงิน
ในช่วงที่ข้าวยากหมากแพงแบบนี้ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยนะคะ
ที่ช่วยเหลือสนับสนุนแฟนคลับรวมไปถึงประชาชนที่เดือดร้อน
แล้วก็แฟนคลับอย่างพวกเรานะที่สนับสนุนศิลปินอยู่ก็ดูแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ
ใช่ค่ะในช่วงนี้หลายคนก็ได้รับผลกระทบจากพิษโควิด สิบเก้า นะคะคุณผู้ชม